วันก่อนนี่เปิดละครเล่นด้วยกันแต่ไม่ใช่พระนางนะคะ

ก็ไปถามถ่ายหลังจากที่ขอกันไปแล้วมั่นกันไปแล้ว
คือจริงเลิกพฤษภาคมปีหน้าแต่ว่าโรงแรมเต็ม
จะทำยังไงนะคะรวมไปถึงคุณกวางตอนนี้ก็บาดเจ็บด้วยเนี่ย
ที่มือเห็นไหมคะจะเกิดจะเป็นเพราะว่าอะไร
เดี๋ยวไปฟังทั้งหมดทั้งเรื่องงานแต่งนะคะ
แล้วก็เรื่องอาการบาดเจ็บด้วยค่ะจัดไปเลยค่ะ
ไปดูโรงแรมมาอย่างนี้ค่ะโรงแรมก็บอกว่า
พฤษภานี่มีความเสี่ยงทั้งในเรื่องของฝนแล้วก็ร้อนด้วยค่ะ
ตอนนี้อยู่ช่วงทัวร์ดูโรงแรมอยู่ครับผม

ตอนนี้คือเดินสายแบบดูสถานที่ ใช่
มีใครแนะนำที่ไหนมาก็แบบขับรถไปดูไป

แสดงว่าเราทั้งคู่ก็เตรียมตัวจะเข้าแบบ
ต้องเริ่มเริ่มเตรียมตัวแล้วครับ
ไม่อยากแบบว่าไปลกเอาแบบใกล้อะไรอย่างนี้

ก็เอาความชอบของพี่กวางแล้วก็ของหวานมารวมกันค่ะ
แล้วก็อยู่ในช่วงว่าสียังไม่ลงตัว
การ์ดเขาจะเป็นคนออกแบบเอง

เล่นคอนเสิร์ตแล้วกระโดดเวทีกระโดดลงจากเวที
เราคงพลาดเล็กน้อยอะไรอย่างนี้ครับผม
หมอให้ดามไว้สักเดือนหนึ่งเพื่อจะได้หายเร็ว